แม่ค้าที่นี่ก็ดีดีนะทำให้หนุ่มหลายคนใจละลายเลยแหละ

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ค้าแซ่บกันหน่อย
งานนี้หนุ่มมีหัวใจละลายแน่นอน
ว่าแต่พวกเธออยู่ที่ไหนกันบ้างตามมาเลยครับ
เริ่มกันที่แม่ค้าสุดแซ่บที่ร้านยำนัวปากจังหวัดปราจีนบุรีกันก่อนเลยครับ
ร้านนัวปากตั้งอยู่ภายในบขศเก่าพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นร้านยำที่มีเมนูมากมายหลากหลายกว่าหนึ่งร้อยเมนู
แต่ที่สามารถดึงดูดใจให้กับลูกค้านุ่มเมื่อไปทานอาหารที่ร้านนี้
อาจจะเป็นการแต่งตัวของแม่ค้าทั้งสองที่เรียกได้ว่าแซ่บจี๊ด
คุณฝนเจ้าของร้านเผยว่าร้านนัวปากมีเมนูซิกเนเจอร์นั่นก็คือเมนูยำจัมโบ
ก่อนที่จะโรยด้วยไข่กุ้งหากได้ทานเนี่ยรับรองติดใจแน่นอน
โดยที่ร้านมีโต๊ะไว้คอยรับบริการลูกค้าจำนวนเก้าโต๊ะเท่านั้น
นอกจากนี้ทางร้านจะมีน้ำยำปลาร้าแพ็คใส่ขวดไว้ขายให้กับลูกค้าในราคาหกสิบเก้าบาทอีกด้วยล่ะครับ
สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึงสามเดือน
นอกจากยำทางร้านยังมีน้ำพริกสูตรเฉพาะของร้านอีกห้าน้ำพริกอีกด้วย
โดยทางร้านจะเปิดตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีตอกย้ำความเป็นเมืองสาวสวยด้วยแม่ค้ากระชายวัย ยี่สิบสอง ปี
ที่ใครเห็นก็บอกว่าสวยระดับนางงามเลยล่ะครับ
นี่คือน้องแบมคุณเจนจิราหวังกู้เกียรติอายุยี่สิบสองปี
แม่ค้ากระชายและขิงในตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

ยังเป็นดาวติ๊กต๊อกจนมีคนแห่มาดูมาติดตามกว่า สองแสนห้าหมื่น คน
แถมยังมาเม้นชื่นชมความสวยหุ่นดีและขยันอีกด้วยนะ
น้องแบมไม่ใช่สาวราชบุรีแต่เป็นสาวจากอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ที่ต้องขับรถไปกลับมาขายกระชายที่ราชบุรีวันละกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ด้วยความขยันขันแข็งแถมมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกระชายไม่ขาดสาย
แม่ค้าสาวสวยเล่าว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ตั้งแต่รับซื้อกระชายและขิงมาจากเกษตรกรนั่งแพ็คกระชายและขิงใส่ถุง
ยกขึ้นท้ายกระบะขับจากอำเภอกำแพงแสนมาขายทุกวัน
มีทั้งกระชายแบบหัวกระชายร่วงกระชายซอยขิงหัวและขิงซอย
มีลูกค้าประจำสั่งล่วงหน้าอย่างน้อย สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม
นี่ยังไม่นับขาจรอีกกว่าหกร้อยกิโลกรัมนะ
ซึ่งวันหนึ่งก็ขายได้เกือบหนึ่งตันทุกวัน
ไปถามน้องเขาดีกว่าครับว่าที่มาที่ไปที่น้องมาขายของในตลาด
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากรู้ไปฟังกันครับ
เพราะว่าชอบค่ะเพราะว่าแถวบ้านปลูกกระชายเยอะ

ไม่ไม่ไม่ชอบเป็นเขาเรียกอะไรชอบเป็นนายตัวเอง

น้าตาดีค่ะคิดว่ามันจะมีการเพิ่มยอดขายให้กับเราไหมคะ ก็เพิ่มนะคะ เพราะว่าบางคนก็

เขาก็มาตามหาว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องแบมบอกว่าตอนนี้เนี่ย
มีคนติดตามและรู้จักเธอมากขึ้น
จนมียอดขายมากขึ้นตาม

ติดต่อให้เธอไปรีวิวสินค้าจำนวนมาก
แต่ก็ต้องปฏิเสธไปเพราะว่ายังรักอาชีพค้าขาย
ไม่คิดไปทำอาชีพอื่นแต่การเป็นที่รู้จักของเธอ
ก็สร้างความปวดหัวเพราะปรากฏว่ามีพวกโรคจิต
อินบ็อกซ์ส่งข้อความมาคุกคามมาเป็นจำนวนมากเช่นกัน
แต่เธอไม่ตอบโต้และฝากไปถึงกลุ่มคนนี้ให้หยุดพฤติกรรม
เพราะไม่ส่งผลดีกับใครเลยล่ะครับ